แซกโซเชียลต้องเป็นคลิปที่ที่พี่หนุ่ยชื่นชอบมาก ๆแน่ๆเลย แล้วฮะ
แต่คนที่เขามาเต้นในเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาค่ะ
แต่เป็นตัววอรัส สัตว์ตระกูล เดียวกับสิงโตทะเลนี่แหละ ว้าว

เอ้าเป็นไปได้ ไง อ้าวเชิญ ชมครับ ครับ นี่ ต้อง สู้กับพี่หนุ่ยสักหน่อยไปดูกัน ค่ะ
เป็นไง เป็นไง โอ้โฮ ตอนแรกนึกว่าจะแค่โชว์ผงกหัวตามจังหวะ แต่ว่าเขามีลีลาที่เด็ดกว่านั้นนะคะ
คู่หูที่เต้นท่าไหนก็ทำท่าเดียวกันเลย

เป็นการฝึกนะฮะโดยเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นั่นเอง
ใช่ นี่คือวอลรัสในสวนสัตว์ในจีนนะคะ
เหลือเชื่อไหมล่ะเพลงนี้มีอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะฮะ
วอลรัสเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ รูปร่างคล้ายสิงโตทะเล
แต่ว่าเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าตามธรรมชาติจะมีเขี้ยวยาว
อาศัยอยู่ในแถบขั้วโลกเหนือแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ
ส่วนวอรัสในคลิปนี้เนี่ยทั้งฉลาดแล้วก็น่ารักนะคะ
ก็เลยเรียกยอดไลค์จากคนดูไปได้อย่างถล่มทลาย
ล่าสุดคลิปนี้ก็มีคนชมไปทั้งสิ้นแล้ว สี่แสนห้าหมื่น ครั้ง
และแชร์ต่อกันไปอีกนับหมื่นครั้งเลยล่ะ
โอ้โห นี่ผมเคยมีคลิปเต้น เอ็ม เจ เหมือนกัน

นี่ผมแพ้วอรัสเหรอเนี่ย โอ้โห นี่ นี่